คุณผู้ชมอยากให้คุณผู้ชมสังเกตบุตรหลานของตัวเองว่าพฤติกรรมเขาเป็นยังไง
เขาเล่นเฟซบุ๊กมากเกินไปไหมเขานอนกลางวันตื่นกลางคืนไหม
พฤติกรรมเขาแปลกหรือเปล่าเพราะว่าเหตุการณ์ต่อไปนี้ผู้ปกครองเห็นบุตรหลาน
ทำไมนอนกลางวันกลางคืนไม่นอน
คือมันผิดเวลาค่ะเด็กอายุสิบสามปีกลางวันควรจะออกไปเรียนออกไปเล่นกับเพื่อน
แล้วกลางคืนอาจจะดึกหน่อยก็ได้แต่กลางคืนมันต้องนอน
แต่นี่กลางคืนตื่นไง ตื่นเต็มตา
ก็เลยแจ้งเจ้าที่ฝ่ายปกครองบุกเข้าไปในห้องของลูกหลานของเขา
ถูกต้องเดี๋ยวเล่าให้ฟังไปดูภาพนี้ก่อนคุณผู้ชม
ตื่นมางงเลยกำลังนอนเหงื่อตกอยู่ว่าเอาใครบุกเข้าไป
เขาเข้าไปรวบตัวเยาวชนชายคนนี้อายุเพียงสิบสามปี
นอนอยู่ในห้องนอนนอนกลางวันเหงื่อออกอยู่เนี่ยครับ
เป็นเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองจังหวัดมหาสารคาม
แล้วก็ฝ่ายความมั่นคงอำเภอกันธรวิชัย
ได้รับแจ้งจากผู้ปกครองของเด็กชายคนนี้
ให้ไปตรวจสอบหน่อยว่าพฤติกรรมบุตรหลานของฉันทำไมเป็นแบบนี้
ต้องเกี่ยวข้องกับยาเสพติดแน่เลย
ก็เลยนำกำลังเข้าไปโดยที่ไม่ให้หลานไม่ให้ลูกหลานรู้ตัวบุกเข้าไป
อันนี้คืออยู่ที่หมู่สิบเอ็ดนะฮะตำบลท่าขอนยางอำเภอกันธรวิชัยที่มหาสารคาม
พอไปถึงปิดล้อมอยู่แป๊บนึง
ยาวชนเขานอนอยู่ในห้องก็บุกเข้าไปรวบตัว
คุณผู้ชมเห็นสักครู่ใช่ไหมมันมีกระเป๋าคาดเอว
วางอยู่ข้างตัวเขาค้นดูยาบ้ายี่สิบหกเมตร
ก็ถามไปถามมาเอายาบ้ามาจากไหนเสพใช่ไหม
บอกว่าตกใจมากนะคำตอบผมเสพวันละห้าเม็ด
วันละห้าเม็ดคุณผู้ชมไม่ใช่วันละเม็ดหรือว่าครึ่งเม็ดนะ
วันละห้าเม็ด จริงมียี่สิบหกเม็ดเนี่ยถือว่าเป็นจำหน่ายแล้วนะ ปริมาณ ถูก
แล้วถามว่าเอามาจากไหนอ๋อผมสั่งในเฟซบุ๊ก
สั่งยาบ้าจากเฟซบุ๊กแล้วบอกชื่อเฟซบุ๊คว่า

ก็เลยสั่งมาเสพเองซะเลยวันละห้าเม็ด เออ ขายอย่างกระทัว
หลังจากทักเข้าไปหากันแล้วก็มีการเสนอขายยาบ้ากัน
แล้วก็เอามาขายต่อให้กับวัยรุ่นในพื้นที่อะไรแบบนี้คุณผู้ชม
พอตกลงกันแล้วก็สั่งยาบ้ามาหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งเนี่ยเขาสั่งมาพันเมตร
ราคาสองหมื่นกว่าบาท เอาเงินจากไหนเนี่ย
เอานั่นสิซึ่งแน่นอนนะฮะเอเย่นก็นำยาทั้งหมดนี้ไปฝังตามทุ่งนา
ทำให้ไม่มีใครเคยเห็นหน้าเอเย่นมาก่อน
คือไปฝังปุ๊บก็ให้ไปเอาไงเอออะไรแบบนี้จากนั้นเขาก็ไปขุดมา
แล้วก็นำไปขายต่อเม็ดละหนึ่งร้อยบาทขายหมดแล้ว
ก็เอาเงินไปโอนเข้าบัญชีธนาคารให้กับเอเย่นคนนั้น
ซึ่งก็เลยไม่เคยเห็นหน้ากันนี่วายวันมันทุกเม็ด
ปทต้องทำงานแล้วนะคะแต่เดี๋ยวก่อนคือ
อายุสิบสามมีเงินสองหมื่นซื้อยาบ้าแล้วเหรอ นั่นสินะฮะทีนี้
ผู้ช่วยป้องกันจังหวัดมหาศาลคามชื่อว่านายพระมรันยูมายูนนะฮะ
บอกว่าช่วงนี้นะเครือข่ายค่ายาเสพติดนะโอ้โห ยิ่งกว่าเซลล์อะคุณ
ลดแรกแจกแถมยาบ้า มีราคาขายส่ง
เม็ดละยี่สิบสองบาท มีการเจาะกลุ่มเด็กวัยรุ่น
ทางโซเชียลมากขึ้นเปลี่ยนจากผู้เสพสุดท้ายวัยรุ่นก็กลายเป็นผู้ขายซะเอง
แล้วกรณีนี้เป็นเยาวชนอายุเพียงสิบสามปี
เป็นผู้ขายเองด้วยคุณผู้ชมเป็นเอเย่นด้วยนะแล้วก็สามารถ
สั่งซื้อมาขายได้ครั้งหนึ่งหนึ่งพันเมตรมันไม่น้อยนะ
ในชุมชนต่อไปเป็นเรื่องน่ากลัวนะเสพเองวันละห้าเม็ด
สั่งมาขายครั้งละ หนึ่งพัน เม็ด โอ้โหนี่มันคือเอเย่นอายุสิบสามปี